คุณไปนครศรีธรรมราช
เจ้าของบ้านหลังนี้ตกใจเลย

มาดักรอเราหน้าบ้านแบบนี้เลยอะ
คุณคะดักหน้าบ้านอย่างนี้มาหาเรื่องกันเหรอ
ที่ว่ามาดักรอนี่คือตัวเงินตัวทองเหรอคะ

คุณ คุณ ชนะ ตัว ใหญ่ มาก
โถคุณชนะมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะเอาจริง
ก็คุยได้แต่เราก็แบบอยากนอนเล่นก่อน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยมานอนแล้วมาจากไหนอะเนี่ยเราอะ
มาจากบ้านบ้านแถวรัฐประเขา โอ้แล้วมาขวางอยู่บ้านนี้นี่แล้วตัวก็ใหญ่ยาวสองเมตร
คุณน้ำหนักร้อยกิโลกรัมได้ใหญ่มากเลยนะ
มาจากรัฐประเขาเหรอไปถึงศรีชนเชียวค่ะ นครศรีธรรมราช
แหมเขาไม่ได้มาจากรัฐประเขาแถวบ้านคุณ
มาจากไหนไม่รู้แต่มาโผล่อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งหกสองแห่งนี้
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณธีรศักดิ์พูดดีอายุยี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าเลิกงานปุ๊บรีบตรงกลับบ้าน
ปรากฏว่ากลับมาถึงบ้านโอ้โห
เดินเนี่ยเดินอาดมาเลยขวางหน้าบ้าน
เขาบอกตอนแรกคิดว่าจราเข้แล้วนะ
โอ้โหคือมันใหญ่อะ เออจริงน้องใบตองคุณชิสาดูดิ
คือถ้าดูจากมุมนี้มีความคล้ายจราเข้มาก
ต่างกันที่เกล็ดมัน แล้วนอนนิ่งอะเข้าใจไหมแล้วเขาบอกโอ้โหตั้งสติก่อน
รีบโทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยก่อนเลย
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาสักพักมาถึงเนี่ยค่ะคุณ
กว่าจะจับได้เนอะแล้วก็มัดมือไขว้หลังไว้
แล้วก็ขึ้นรถไปอันนี้นี่จับ
คุณชนะ เออสบายดีไหม ครับ คุณคุณเรียกผมทำไม
ให้คุณดูคุณสบายดีไหม
มากน้องใบตอง เขาก็จะเอ๊ะพูดเหมือนจระเข้อะ
แล้วเดี๋ยวคือแบบว่าถ่ายภาพคู่กันอะ
คือเขาจะเปรียบเทียบให้ดูว่าตัวมันใหญ่เท่าคนเลย
ใหญ่จริงใหญ่กว่าด้วยอันนี้ถ้าบอกอย่างนี้ใหญ่กว่าคนอีก
ชาวบ้านหลายคนก็แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หรือว่าตัวเงินตัวทองนี้จะมาให้โชค อ้าว

มันเจ็บคอเหรอ มันตะโกนเยอะมั้งเจ็บคอ
กันเกิดอุบัติเหตุแต่เขาว่ากันว่า
ตัวเงินตัวทองมาเนี่ยหมายความว่าจะนำโชคนำลาบมาให้

นี้ดิฉันคิดถึงฟาร์มจราเข้เวลาเขาโชว์อะ
ใช่ไหมเขาจะไปนอนท่านี้ แล้วก็ถ่ายรูปกับจราเข้
พี่เล่นกอดเหมือนเป็นหมอนข้างเลยอะ
ตอนแรกคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันตัวเงิน
แต่ของจริงนะคะน้ำหนักเป็นร้อยกิโลกรัม

แล้วก็น้องหนูอย่าเที่ยวได้ไปจับอย่าเที่ยวได้ไปเล่นอย่างนี้

บล็อกบล็อกคอด้วยบล็อกหลัง
นี่บล็อกคอไว้ก่อน โอ้โห เป็นปฏิบัติการการจับที่ทุลักทุเลพอสมควร ไม่รู้
แล้วก็อุปกรณ์ต้องพร้อมด้วยตัวมันใหญ่ไงเอออะ